ข่าวใส่ไข่ช่วงสุดท้ายค่ะ แองจี้โทรไปหา

เตรียมแถลงข่าวแล้วนะคะ คลิปหลุดแล้วนะคะ
อยากจะทำอะไรก็เอาไปอะ ไม่เป็นไรอย่างน้อยอย่างน้อยก็ได้แถลงไง ข่าวก็ย่อมเป็นข่าว
เหนื่อยที่จะต้องมานั่งอ่านข่าวอีกอะ
เขาไปทำหน้าทำอะไรมาใช่ไหมตอนนี้สิงโตหล่อเหมือนเดิมที่เพิ่มเติมคือคิ้วและเครา อันนี้เป็นกรอนหรือเป็นข่าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็นนุ่มขึ้นหรือเปล่า นี่หมายถึงว่าเขาเขาทำไว้เพื่อจะเล่นละครหรือเปล่า
ครับมีหน้าใหญ่ด้วยนะเราก็เห็นเขาอายุตั้งแต่๑๕ใช่
บางตอนก็อ้วนบางช่วงบางตอนก็เออเล่นกล้าม ที่ที่ไม่ เคยทำไม่ได้ตบปาก แล้ว ฮะอ๋อ อ๋อ คิ้วก็ ช่างแต่งหน้าของเขาก็คือไอ้ฟินสโตนอะที่ตอนนี้ สัก สักคิ้วคิวเต็มอีกปีครึ่งค่ะ อีก ปีครึ่ง ซึ่งอ๋อ อ่า เอาตบปากอีก เขา ทำคิ้วเดี๋ยวเขาบอกอยู่ว่าเพิ่ม เติมแค่คิ้วเห็น ไหม คิ้วกับ เครา อะพี่ฟินก็ สักคิ้วคุณ มดดำมีเออเออเออ อ๋อเหรอนี่ไงอันนี้นี่นี่อะดูรูปเปรียบเทียบ เห็น ชัดใช่คิ้วเข้มอยู่แล้ว ก็เพิ่มเติม คิ้วเข้าไปอีกหน่อย นึงอย่าง งี้ เขาเป็น คนแต่ง คิ้ว เป็นเป็น คนคิ้วดกอยู่แล้วหรือเปล่าวะ ใช่ ใช่คิ้วเดิมก็ดก อืม อันนี้ คือหน้าเหมือนจะกลม
ตั้งแต่๑๔๑๕ตั้งแต่ใส่กางเกลียนนักเรียนไปเดินข้างตึก
แล้วก็ถึงเวลาก็มสวเรียนมสว.
แล้วก็ถึงเวลาปุ๊บก็เข้าตึก เอาจริงเลยนะ
ถ้าทำแล้วหล่อนะพี่ว่าในวงการนี้ก็ทำเถอะ
จริง ใช่ไหมทำแล้วหล่อแล้วสวยก็ทำเถอะคือถ้าพี่ทำแล้วดี
พี่ไปถลกหนังหน้าพี่หมดทั้งหน้าแล้วทีนี้พี่ก็รู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์

อ๋อโอเคขายลุคนี้ขายลุคนี้

ติดทั้งธรรมศาสตร์วิศวะธรรมศาสตร์

รู้สึกจะกลับมาเรียนนิเทศเลยเหมือนเดิมแล้วฮะ

เขาบอกมันเรียนไม่ไหว มันเรียนเก่งมากมันเรียนเก่งจริงๆจริงๆเลย เก่งมาก
ตอนได้ใหม่มารายการสิบสองราศีตัวกระตี๊ดนึง
ตอนหลังเฮ้ยไม่สูงขนาดนี้เออตัวสูง จริง
อันนั้นเขาเพิ่มเติมที่คิ้วใช่ไหมคะ
อีกน้องสาวอีกคนนึงเขาก็บอกว่าน้องเต้ยเต้ยจริน
เขาบอกว่าเอ๊ะไปทำตามมาใหม่หรือเปล่ามีคนถามขึ้นมาเนาะ
เขาก็บอกว่าเขาใช่ค่ะเขาไปทำมานิดหน่อย
ซึ่งจริงเขาเคยทำมาแล้วเมื่อเจ็ดปีที่แล้วแต่ว่ามันหลุดไป

ไม่ใช่ตาหลุดออกมาอย่างนี้หมายถึงว่าแบบเขาก็บอกอย่างนี้

มันเป็นการเย็บเล็กโดยใช้กล้องไมโครสโคปค่ะ
หลุดได้ใช้เลเซอร์จิ้มก็หลุดถ้าไขมันมันกลับมามันก็
ที่ดาราไปกรีดตากันหมอไทยเก่งที่สุดคนหนึ่งเลย
เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาทำที่เมืองไทยนี่แหละ

นี้ใช้เลเซอร์ไม่ต้องเลยแค่แดงแล้วก็มาทำงานได้เลย
วันมาถ่ายละครได้ปกติตอนนี้ดาราถึงไปกรีดตากันเยอะขึ้นเยอะขึ้นไง
เวลาตาตกหรือโงเห้งไม่ดีเขาก็ไปทำกันแล้ว
ที่จะต้องอยู่นานคือไปดูดไขมันถ้าแบบตาบวมๆเพราะไขมันอันนั้นจะนานหน่อย

ใช่เพราะบางคนเนี่ยอูดมาแล้วแบบว่าคิ้วขนตามันกลับไปแทงไง
ถึงได้บอกว่าถ้าทำอยู่ในวงการนี้แล้วทำนี่ฉันว่ามันไม่แปลก

เราทำหน้าถี่กว่าเราแปลงฟันอีกนะคะ

มดเอ้ยไม่ใช่หมวยเล็กเอ้ยไม่ใช่รถเมย์ถ้าพี่ทำแล้วหน้ายังเป็นอย่างนี้นะ
หมอฆ่าตัวตายไปแล้วมะ พี่เหมียวเดี๋ยวก่อน ปกติคนเราแปรงฟัน เช้าเย็น อันนี้เป็นความ

พี่เปรียบได้แบบว่าต้องหันหน้าไปมองพี่ด้วยความตกใจอะ

ถูกไหมล่ะทำออกมาแล้วแบบว่าเป๊ะหมดทุกอย่าง

มันเร็วอย่างนี้กำลังนั่งดูเวลาอยู่มันยังไม่ถึงเวลา
ไม่ใช่เหรอ ไทยรัฐนิวโชว์ เขามารอต่อเราแล้ว

มูไนท์คืนนี้ฮะออมบูเบอรี่ฮะ

คือเวลาใครได้กลิ่น

เขาจะได้กินกลิ่นกลิ่นเหมือนกลิ่นคาวเลือด

หมายถึงว่าในที่นี้อะไรอย่างนี้หรอว้าว

ผู้หญิงสมัยใหม่เป็นนักร้องแบบว่าสมัยใหม่
แต่มีความเชื่อเรื่องพวกนี้สูง
แล้วก็บอกสองกลิ่นที่เขาไม่ได้คือกลิ่นเลือดกับกลิ่นทูบ
จะเป็นยังไงวันนี้๓ทุ่มสี่สิบห้านะฮะกับไทยรัฐทีวี
ครับไทยรัฐนิวโชว์แน่นอน
เกษตรกรกำลังรอคำตอบเรื่อง ราคายาง

เดี๋ยววันนี้ไทยรัฐนิวโชว์จัดมาให้แบบเต็มเลย
แล้วก็จะมีนโยบายที่จะช่วย
เหลืออย่างไรบ้างเพราะตอนนี้ตกต่ำมาก
ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกับไทยรัฐนิวโชว์ต่อเลยฮะ ได้ค่ะ
นี้กลับมาเจอกันนะครับ สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ